อย่างที่เรารายงานกันมาเสมอเนี่ยนะคะ

แล้วก็พยายามทำทุกทางที่ตัวเองพอจะทำได้
ทั้ง สิบสาม คนสามารถออกมาจากถ้ำได้โดยเร็ว
อย่างวันนี้ที่พระลานพระราชวังดุสิต
ก็มีเสียงสวดมนต์เนี่ยดังกล้องเลยนะคะ
เพราะว่าประชาชนร่วมกันอธิษฐานจิตภาวนา
อยากให้ทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้โดยเร็วค่ะ

พระลานพระราชวังดุสิตนะคะ

วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรี
เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีมหามงคล
เพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล
พระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ แปด
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า
โดยเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ทรงเป็นประธานสงฆ์ มีพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์
นำประชาชนที่หลั่งไหลมาร่วมสวดมนต์อย่างไม่ขาดสาย
เสียงสวดมนต์นี่ก็เลยดังกึกกล้อง
โดยเฉพาะบทกรณียเมตสูตรที่สมเด็จพระสังฆราชทรงนำสวดจำนวนสามจบ
ทั้งนี้ก็เพื่ออธิษฐานจิตภาวนาค่ะ
ไปยังผู้ฝึกสอนและนักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่ สิบสาม คน
ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตำบลโปกผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ให้กลับออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ให้ใครหนึ่งก็เราประสานให้พ่อหลวงสองก็ แม่ใช่ไหมคะแม่หลวงของเราถ้าเราจะพูดตามหลักความเป็นนั้นและอีกครั้งนี้พิเศษที่สุดก็คือเพื่อน้องเพื่อน้องสิบสามคนนะคะที่
ติดอยู่ในถ้ำหลวง อยากให้น้องนี่ออกมาให้ปลอดภัย และมีชีวิตอยู่รอดกันหมดทุกคน ทุกคนนี่ส่งกำลังใจส่งแรงใจไปช่วย แม้น้องที่เราจะไม่รู้จัก เราก็ยังไปที่ว่าไม่เคยเห็นหน้าก็อยากให้พบให้ให้พบน้องอะค่ะ ด้วยส่วนตัวเองที่ได้มาสวดตรงนี้ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ว่าขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอได้โปรดช่วยให้ทั้งสิบสามชีวิตรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายนะคะ
สงสารมากก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ

ก็ขอให้เป็นไปในทางที่ดีนะคะ
ก็เหมือนกับทุกคนที่ภาวนากันอยู่ตอนนี้นะคะ
ขณะที่ประชาชนส่วนหนึ่งที่ติดตามข่าวการช่วยเหลือ
ทั้งผู้ฝึกสอนแล้วก็นักฟุตบอลเยาวชนทีมหมูป่าคาเดมี่ สิบสาม คน
ที่ยังติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยนะคะ
ก็ขอส่งกำลังใจไปยังเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน

คาดหวังว่ายังไงจะได้รับข่าวดีโดยเร็วค่ะ
ก็เลยตั้งใจจะมาสวดมนต์แล้วก็ศักระพระชัยนวรัฐ
เพื่อขอพรให้ทุกคนปลอดภัยด้วยค่ะ